ต้นกำเนิดการเชิดสิงโตในประเทศไทยนะครับ คือจะเป็นตั้งแต่สมัย
ที่ทำการพิธีเฉลิมฉลองกรุงธนบุรี โดยมีชาวต่างชาติ
ที่ได้นำสิงโตมาร่วมอวยพร ร่วมเฉลิมฉลอง ยัน

ได้มีหลายคนได้สืบสานประเพณี

ยังอนุรักษ์ไว้จนรุ่นสู่รุ่น

ทีมงานผมขั้นต่ำที่ว่าตอนนี้มีอยู่กันอยู่

เราจะคัดเลือกตั้งแต่หนึ่งบุคลิก

แต่ละคนเนี่ยมีความธรรมะทแมง

ดูแล้วโอเคคนนี้น่าจะได้นะ
ให้วิชาความเรียนรู้เพิ่มเติมไหมอะไรไหม
ถ้าแบบคนแบบดูว่ามีพรสวรรค์ในการแสดง

เขาเรียกว่าเก้าวิชาขึ้นไปจากเล่นภาคพื้น

หรือว่าขึ้นไปแสดงกายกรรมที่สูงบนไม้ไผ่

อายุที่เริ่มต่อตัวได้ตั้งแต่ขวบหนึ่งขวบ

การฝึกซ้อมเนี่ยเราก็เริ่มจากตั้งแต่เด็กตัวเล็ก

จับมาขี่คอแบกหลังเหยียบบ่ากัน

ให้ของขวัญหรือแบบว่าวิธีการชักจูง
เพื่อให้เขาแบบกลับมาแสดงต่อได้อะไรประมาณนี้ครับ
ประมาณขวบหนึ่งขวบเองค่ะ
เป็นเด็กข้างบนสุดค่ะ

ก็ต้องต่อครับเพราะพ่อให้ขึ้นไปเล่น

แต่ถ้าเรากลัวอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเล่นอะไรได้เลยครับ

จนมีความรู้สึกแบบหายกลัวอะไรอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันนี้เล่นตำแหน่งต่อตัวค่ะ
แบกเด็กอีกสองคนค่ะ

บางคนก็ไวบางคนฝึกเท่าไหร่ขึ้นได้เลย
บางคนก็นานร้องไห้เป็นเดือน
ก็คืออยากร้องอะร้องผมจับขึ้นจับขึ้นจับขึ้น

ส่วนใหญ่เด็กที่ผมนำมาแสดงนะคือจะเป็นลูกหลาน
ลูกหลานผมลูกหลานของเด็กในทีมงานที่นำมาแสดง
เพราะว่าพ่อเล่นสิงโตแม่ก็เล่นสิงโตครับ
มันก็เป็นแบบเชื้อสายทำให้เกิดความผูกพันในอาชีพของสิงโต
ครับผมครอบครัวพี่น้องอยู่กันแบบว่าสามัคคีในหมู่คณะ
ตำแหน่งการเชิดคือจะเป็นตำแหน่งการเชิดหัว

ทั้งหัวหางเนี่ยต้องเรียกว่าการใช้ใจสองใจให้เป็นหนึ่งเดียว
เพื่อที่ให้การแสดงจะออกมาเป็นพญาราชสีห์
เป็นชีวิตการบ่งบอกถึงคำว่าสัตว์ป่า
คือเราต้องแกะท่าทางลีลาของให้เหมือนสัตว์ครับ

หัวเชิด หางค่อมขา ก้มหลัง
เพื่อให้ดูเป็นสันหลังของพญาราชสีห์ที่ตัวจริง
การอ้าขา การขยับตัวร่างกาย การขยับขาอะไรเงี้ย

การดีใจ การหวาดกลัว สงสัย การจ้องมอง
ทุกอริยบทในการแสดงต้องแสดงออกมาแล้วเหมือนจริง
เหมือนกับสิงโตจริงที่เวลาเขาอยู่ในป่าแบบนั้นเลยครับ

ขึ้นชื่อว่ากายกรรมจะเป็นเสาดอกเหมย
กายกรรมการต่อตัวหรือกายกรรมผาดโผนบนไม้ไผ่เนี่ย
ทุกทีมงานต้องมีการเขาเรียกว่าพลาด
เพราะว่าตัวเสาดอกเหม๋ยเสากลมเนี่ย
การแสดงที่แบบพลาดนิดนึงก็คือหล่นลงมาได้แล้วครับ
บาดเจ็บมากที่สุดก็คือจะเป็นตกลงมา
โดนฟาดเหล็กเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ

ข้างหลังถลอกขูดแป้นอะไรอย่างนี้ครับ

พลาดมากพลาดน้อยมีการ safety ยังไง
มีอุปกรณ์ในการ safety เด็กว่า

เราจะมีบุคลากรล้อมล้อมรอบ
อย่างเด็กๆเนี่ยขึ้นไปต่อคน สอง คน
คน สี่ คน ห้า คนหรือ หก คน

ยืนล้อมรอบมีการ safety มีการบล็อก

ก็คือรับเด็กไม่ให้เด็กถึงพื้น

ต้องใช้ความสามารถใช้การฝึกฝนที่ดี

มันต้องออกกำลังกายฟิตร่างกาย
เทคนิคของเราครับก็คือจะเป็นการใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
พาเด็กๆวิ่งบนสะพานลอย

แล้วก็ศึกษาวิชาจากบรรพบุรุษของเรา

ระหว่างของไทยกับของต่างชาติ

ก็เลี้ยงครอบครัวได้พอสมควรครับ

คนที่มองว่าการใช้แรงงานเด็กมีไหม

แต่ต่างจิตต่างใจต่างมุมมอง

ความใจกล้าที่เขาสามารถที่จะแสดง
ให้ผู้คนหรือว่าให้เจ้าภาพได้ประทับใจ

ให้อั่งเปาน้องๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับผม
ความสุขคือเวลาแสดงแล้วได้ยินเสียงตบมือ

หรือว่าจากผู้ชมที่มาชมการแสดงเรา

สามารถให้การแสดงเชิดสิงโตมังกร

ในส่วนตัวที่คิดว่าเขาสามารถทำได้

บาทอะไรเงี้ยผมไม่เคยดูถูกอาชีพนี้นะครับผมถือว่าเขาก็เชิดสิงโตแต่ผมก็เชิดสิงโตแต่ผมจะบอกทุกคนว่าสิงโตมีข้อแตกต่างสิงโต มีหลายกลุ่มมีหลายจำแนกมี
ทั้งดีทั้งไม่ดีแต่สิงโตที่ดีที่มีคุณภาพ
ที่รักษาความสวยงามก็ยังมีให้ลูกค้าได้เลือกครับ
ผมต้องทำทีมงานผมให้ดีที่สุด

ทำทีมงานผมที่ว่าแสดงแล้วให้ลูกค้าประทับใจ

ในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าถามอาชีพสิงโตมังกรเนี่ย

แล้วก็จะยืนยันว่าจะสืบสานการแสดงเชิดสิงโตมังกร
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารต่อไปครับ
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารการแสดงชอบสิงโตมังกร
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารการแสดงชอบสิงโตมังกร
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารการแสดงชอบสิงโตมังกร
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารการแสดงชอบสิงโตมังกร
จนกว่าผมจะหมดกำลังที่ผมจะสืบสารการแสดงชอบสิงโตมังกร